วันนี้ครับสิบหกธันวาคมนะครับก็เป็นวันกีฬาแห่งชาตินะครับ
ซึ่งจะมีไฮไลท์สำคัญก็คือการแจกรางวัลเกียรติคุณให้กับนักกีฬา
แล้วก็รางวัลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้อยสาขาเลยนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละประเภทเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ
ก็งานวันกีฬาแห่งชาตินะครับก็ย้อนกันนิดนึงนะครับ
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระปีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเป็นนักกีฬาตัวแทนของชาติแล้วก็ได้รับทูลเก้าถวายเหรียญทอง
จากการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่นะครับ
โดยในงานมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย

ไลท์ของงานอยู่ที่การประกาศรางวัล เก้า ประเภท
รางวัลนักกีฬาอาชีพดีเด่นนั่นคืออุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับ
ส่วนรองดีเด่นเป็นเทพชายาอุ่นหนูจากสนุกเกอร์
รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นเป็นกันตะพลหวังเจริญนักกีฬาแบดมินตัน
และสมัครเล่นหญิงดีเด่นเป็นน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนักกีฬาเทควันโดนะครับ
ด้านชนิดกีฬาทีมดีเด่นได้แก่วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็ตะกร้อทีมชุดชาย
ขณะที่ประเภทกีฬาทีดีเด่นอีเวนต์ได้แก่แบตมินตันคู่ผสมนะครับ
ส่วนรางวัลอื่นๆเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่นกุลวัฒน์วิทิสารนะครับเยาวชนแล้วก็เยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่น
อัตยาธิติกุลนักกีฬามวยไทยอาชีพดีเด่นสุนทรแสงเงินหรือเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์มรัตนบัณฑิตนะครับ
ยังมีการมอบรางวัลสำหรับนักกีฬาดีเด่นของแต่ละสมาคมอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองรางวัลด้วยกันนะครับ ก็แสดงความยินดีนะครับกับทุกคนที่ประสบความสำเร็จในงานวันนี้ด้วยนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ก็เป็นกำลังใจต่อ